หลายพื้นที่มีอิทธิพลของพายุเจิมปาก้าเข้ามาทำให้มีฝนตกหนักน้ำท่วม
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนอะตอนเช้าวันนี้กรุงเทพเองก็ฝนตก
แต่ว่าที่ปราจีนบุรีเจอลมพัดแรงหลังคาบ้านนี่ปลิวไป
เสาไฟฟ้าเองก็ล้มทับซุ้มประตูวัดเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมงทำให้ถนนสายสามสิบสาม
ปราจีนบุรีสาแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
สองกิโลครับทำให้รถเล็กนั้นสัญจรด้วยความยากลำบากนะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องช่วยกันจัดการเรื่องของการเดินรถ
ป้องกันรถตกไหล่ถนนเพราะว่ามันก็มองไม่เห็นว่า
ก็นอกจากอำเภอประจันตคามแล้วในพื้นที่อำเภอกบินบุรีครับมีผลกระทบจากพายุเช่นเดียวกันแรงลมทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค่นล้มระเนระนาดเห็นไหมมันไปล้มทับ ล้มทับซุ้มประตูวัดด้วย
ตุพระปรงพังเสียหายนะฮะทางด้านของการไฟฟ้าเองก็เข้าไปทำการตัดไฟก่อน
แล้วก็ซ่อมแซมให้สามารถใช้ไฟได้เป็นการชั่วคราว
ก่อนที่จะต้องซ่อมแซมก็คือต้องทำให้เสาไฟกลับขึ้นมาตั้งเหมือนเดิม
แล้วก็เดี๋ยวจะไปซ่อมแซมซุ้มประตูวัดกันต่อในภายหลังนะครับ
ไม่ใช่แค่วัดนะฮะบ้านคนก็เสียหายเหมือนกันครับ
มันไม่เหลือสภาพบ้านเลยอะมันพังหมดเลยอะฮะนะฮะ
อยู่ที่กะบินบุรีครับถูกลมพัดเสียหาย
หลังคาปิวบ้านพังแบบนี้คุณผู้ชม
หลังคาปิวไปไกลห้าร้อยเมตรอะคุณ

คุณชาลีบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยพายุลมมันมาเร็วมาแรงมาก
ตัวเขาก็เลยต้องวิ่งหนีตายก่อนออกจากบ้านไม่

พอลมสงบกลับไปดูโอ้โห
เข่าซุดเลยไม่เหลืออะไรเลยบ้านทั้งหลังก็ไปหมด
รถจักรยานยนต์ที่มีอยู่คันหนึ่งก็เสียหายเหมือนกัน
เขาบอกว่ารถจักรยานยนต์อยู่ในบ้าน นอกจากบ้านพังแล้วรถพังด้วย ใช่ ค่ะซึ่งหลังจากนี้ไปนะคะประเทศไทยจะไม่มีคำว่าฝนทิ้งช่วงมาเป็นระยะหลังจากนี้ไปนะคะโดยเฉพาะช่วงสิงหาคมถึงตุลาคม บางพื้นที่เนี่ยเขาบอกจะตกทุกๆทุกวันเลยแบบ นี้นะคะอาจจะทำให้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอืม มันทับไปด้วย เออ ครับ อืมน้ำหลากติดตามในรู้